ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนครราชศรีมานะฮะ
สถานที่เกิดเหตุนะครับน้าเขยเนี่ยยิงหลานชายจนเสียชีวิต
อ้างว่าหลานชายเนี่ยมาคอยเดินตามถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
คือเอามือถือถ่ายเนี่ยเหรอคะเดินตาม นะฮะ
แต่มันมีที่มาที่ไปมากกว่านั้น เออ
มเงื่อนอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับ
แต่ว่าดูช่วงที่ก่อเหตุไปแล้วนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ก็เลยทิ้งฆาตกะมีดแล้วผมว่ามึงเยาว์ไงกับกู
มึงจะเอาไงกับกู มึงตามถ่ายกูทำไมทำถ่ายเพื่ออะไร มึงจะเอาไงกับกู
มึงตามถ่ายกูทำไมผมว่าอย่างนี้นะ
นี่คือนายสงบทองจันทึกอายุห้าสิบแปดนะฮะผู้ต้องหาครับ
นี่ดูแบบ คือเล่าเหตุการณ์เป็นฉากฉากฉากเลยอะ
ดูอารมณ์ยังขึ้นอยู่เลยแต่คุณคือผู้ต้องหายิงคนตายนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับ
จังหวัดนครราชศรีมาคนที่ถูกยิงชื่อนายดานัยขอสูงเนิน
อายุสามสิบสี่ปีมีศักดิ์เป็นหลานของเขานะนายสงบเนี่ยเป็นน้าเขยนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเบอร์สิบสองกระสุนเนี่ยมันเข้าหน้าท้องรวมสามแผล
บาดเจ็บสาหัสนะครับเมื่อวานแต่ว่าเช้าวันนี้เสียชีวิตแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับสพศรีคิ้วเนี่ยไปที่บ้านนายสงบนะ
ตอนที่เกิดเหตุแล้วรู้ว่ามีการยิงกันเนี่ย
นายสงบก็ถือปืนลูกซองยาวรอมอบตัวอยู่ให้การนะครับตามคำกล่าวอ้างผู้ต้องหา
นายสงบบอกว่าอย่างนี้มันย้อนไปเมื่อสิบเอ็ดเมษายน
ไก่ชนของนายฉลวยพ่อของนายนานัยผู้ตายเนี่ยตาย
ฉลวยมาโทษนายสงบความจริงก็เป็นเครือญาติกันด้วยนะ

บอกว่าแอบเอายาฆ่าแมลงมาให้กินหรือเปล่านายสงบก็บอกไม่ได้ทำ

ฉลวยตอนนั้นคว้าไม้ตีนายสงบหลายครั้งจนแขนขวาเนี่ยหัก

ก็เจรจากลายเกลี่ยเรียกร้องค่าเสียหายกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
นายสงบบอกว่าหลังจากเกิดเหตุมันมีการฟ้องร้องกันตัวเองก็หวาดระแวงตลอดเวลา

นี่ฮะปืนกระบอกนี้ไปไหนมาไหนผมเลยต้องสะพายปืนถือปืนติดตัวไปตลอด

แต่นายดานัยเนี่ยก็เห็นว่าพ่อมีเรื่องกับนายสงบแล้วมีคดีฟ้องร้องด้วย
เวลาเห็นสะพายปืนไปไหนก็เดินไล่ตามถ่ายรูปถ่ายคลิปตลอด
จนเมื่อวานมาเจออีกนี่ก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
เราก็ต้องถามสองฝั่ง เราไปที่บ้านของผู้ตายเขาตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าวันนี้ตำรวจพาตัวไปทำแผนเรียบร้อยแล้วผู้ต้องหาส่งฝากขังแล้ว
ได้เจอกับภรรยาของผู้ตาย มีลูกชายอายุห้าขวบด้วยนะฮะ นี่วันนี้มากราบศพพ่อแบบยังไร้เดียงสาอยู่เลยอะ ค่ะ อืม
แล้วก็นายฉลวยขอสูงเนินอายุหกสิบสี่ปีพ่อของผู้ตายที่ผู้ต้องหาเขาอ้าง
ก็เคยมีเรื่องกันถูกทำร้ายจนแขนหัก สามี นางสาวชลดานะครับที่เป็นภรรยานะครับ
บอกว่าสามีกับพ่อสามีเนี่ยมีปากเสียงกับผู้ต้องหามาสองเดือนกว่า
หลังจากมีปากเสียงมีคดีฟ้องร้องกัน
นายสงบผู้ต้องหาเดินสะพายปืนรอบหมู่บ้าน

สามีก็เลยคอยถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้
เพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานถ้ามันเกิดเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
เมื่อวานนี้เนี่ยยอมรับว่าสามีไปถ่ายรูปจริง
ค่ะ อ๋อ แต่ถ่ายแค่สามภาพ

เธอยังเอาภาพที่สามีถ่ายเอาไว้ให้เราดูเลยฮะ
ก่อนจะถูกนายสงบยิงตาย

รวมทั้งคลิปด้วยคลิปเนี่ยบอกได้ยินเสียงเลย
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ครับจะพายไปนู่นนะครับ ปืน ไม่กล้าเข้าทางนี้ครับทางเข้าบ้าน ทางมันเดินไปอ้อมไปหลังบ้านนะครับ
นี่เธอบอกเป็นคลิปที่นายดานัยสามีเนี่ยเดิน
ตามนายสงบที่สะพายปืนเดินไปตามหมู่บ้าน
เห็นหลังนายสงบเสื้อสีขาวใช่ไหม
เดินไวอยู่ข้างหน้านู้นอะ
ยืนยันว่าเวลาที่ถ่ายคลิปถ่ายรูป
หรือว่าไลฟ์อะไรไว้ก็แล้วแต่เนี่ย

ค่ะเพราะคู่กรณีเดินสะพายปืนอยู่ในพื้นที่
นะส่วนพ่อผู้ตายเนี่ย
บอกว่าไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ยแล้วนายสงบแขนหักเนี่ย
คือนายฉลวยเขาเขาเล่าอีกมุมหนึ่งเลยนะ

พอผมเดินออกมาทางเขาก็ถ่ายรูป เขาขับรถ

ทางพ่วงเขาก็ไม่ไปนะก็ขับมาหาผม
ผมตกใจผมก็วิ่งมาให้
ครับ ทีนี้ก็ไปถูกแขนเขาหัก

เขาก็ไป โรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลมา
แล้วก็ สะพายปืนยิง ขู่
ลูกชายก็ถ่ายรูป

เล่ากันคนละมุม ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย

มีเรื่องมีปัญหาผิดใจกันถึงขั้นฟ้องร้องกัน
แต่อีกฝั่งนึงนี่ฮะนายสงบคนนี้สุดท้ายเนี่ย
คือใจไม่เย็นพอไปยิงเขาตาย
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะนี่ข้อหานักนะฮะ